ของการประมูลครั้งนี้จะเป็นอย่างไรรวมทั้งเรื่องของการแข่งขันของธุรคมนาคมของไทยหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรครับ
วันนี้จะมาคุยกันกับคุณวิกฤตธีระวรรณรัฐนะครับ
เป็นภูมิในการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
วันนี้สกายเข้ามาคุยกันสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ราคาของการประมูลจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ก็น่าจะเป็นราคาที่จบไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับ
ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งก็ต้องดูแหละนะครับว่าถ้าเหลือผู้เข้าประมูลเพียงแค่รายเดียวเนี่ย
ในเรื่องของตัวข้อกฎหมายนะครับมันจะขัดแย้งกันหรือไม่นะครับ
ก็ต้องตามดูกันต่อไปซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ
แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าจะมีการประมูลเกิดขึ้นจริงนะครับ
ก็คือในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเราเหลือผู้ประมูลแค่รายเดียวแล้ว
ล้านได้ไปเนี่ยนะครับผลกระทบจริงๆแล้วเนี่ยในภาพของจิตวิทยาต่อราคาหุ้น
อาจจะดูเป็นบวกในระยะสั้นนะครับแต่ในภาพของพื้นฐานในระยะยาวนะครับ
ปี สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะมีแนวโน้มที่เป็นเชิงลบ
กับในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายที่น่าจะเพิ่มมากขึ้น
นะครับอันนี้ก็คงจะมีผลกระทบกับในส่วนของตัวผู้ประกอบการ
ถ้าเกิดว่ารูปการออกมาแบบนี้แล้ว
แสดงว่าจะเหลือผู้เล่นเป็นรายใหญ่รายเดิมในตลาดเท่านั้น

เพราะว่าในกรณีของต่างประเทศเองจริงๆแล้วเนี่ย
คนที่เป็นผู้ประกอบการในธุรกิจนะครับโทรคมนาคม
ได้ให้บริการในลักษณะนี้เนี่ยก็มีเพียงไม่กี่เจ้านะครับ
ซึ่งในบ้านเราเองเนี่ยผมคิดว่าการแข่งขันกันในระดับประมาณ สาม เจ้า

ผมคิดว่าก็น่าจะมีจำนวนผู้แข่งขันเข้ามาไม่ได้มากไปกว่าเดิมเยอะนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ผมเชื่อว่าประชาชนหรือว่าผู้ที่ใช้ในเรื่องของตัวบริการโทรศัพท์

ก็น่าจะต้องมีมากขึ้นแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นบวกกับภาพรวมของเศรษฐกิจครับ
เพราะว่าในส่วนของตัวระบบการสื่อสารโทรคมนาคมแบบนี้
จะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาวะปัจจุบันครับ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วการแข่งขันต่อไปของธุรกรรมนาคมจะเป็นอย่างไร
จะดุเดือดหรือว่าใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ครับคุณวิกฤต
ก็ผู้ประกอบการเองเนี่ยนะครับก็อาจจะมีกำไรลดลงไปบ้าง
แล้วก็ผู้ที่ถือหุ้นเองอาจจะได้รับผลกระทบในเชิงของเงินปันผลที่อาจจะลดลงไปบ้าง
เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของตัวเทคโนโลยีข่าวสารต่างๆเนี่ย
เราต้องอาศัยนะครับในเรื่องของตัวคลื่นความถี่ตรงนี้
มากยิ่งขึ้นและมีความจำเป็นมากขึ้นในชีวิตประจำวันของเราครับ
สุดท้ายผู้บริโภคก็น่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะฮะ
เพราะว่าการประมูลนั้นก็ไม่ชนะไป

ตัวของทรัพยากรคลื่นความถี่ตรงนี้เรายังมีเหลืออีกนะครับ
ในปีหน้าก็จะนำออกมาประมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับใน

สองพันหก เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโอกาสที่ทาง ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ในเรื่องของตัวใบอนุญาตขึ้น เก้าร้อย ในรอบนี้
ขอสั้นๆอีกคำถามหนึ่งครับหลังจากนี้หุ้นของกลุ่มสื่อสารจะสดใสหรือไม่อย่างไรฮะ
ผมเชื่อว่าราคาหุ้นเองอาจจะมีในลักษณะการเคลื่อนไหวไม่ได้ขึ้นขาเดียวเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับ
แต่อาจจะเป็นในลักษณะของการขึ้นสลับกับปรับฐาน คงจะต้องดูครับว่าการประมูลรอบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างที่ผมเรียนนะครับ
ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงก็แน่นอนแหละนะครับแนวโน้มกำไรในอนาคตก็จะเป็นลบ
แต่ถ้าเกิดว่าในในการประมูลครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วเลื่อนออกไปนะครับ
ตรงนี้อาจจะต้องตามดูกันต่อไปก่อนนะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณวิกฤตมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณวิกฤตธีระวรรณรัตน์นะครับเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
เราต้องจับตาดูต่อไปคุณผู้ชมว่าสุดท้ายแล้วจะเหลือเพียงรายเดียวคือ
ต้องมีการเก็บขึ้นเอาไว้ประมาณหนึ่งปีแล้วก็มีการออกมาประมูลใหม่
แต่สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันอย่างไร
คุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนครับ
นี่คือทั้งหมดของเปิดโลกเศรษฐกิจประจำเที่ยงวันนี้ครับ